คุณผู้ชมคะหนึ่งในนักแสดงจากเมื่อสักครู่ที่เราเห็น
น้องนายนพัฒน์ค่ะลูกไม้ใต้ต้นของแม่หมูพิมพกานะคะ
ก็มีการเซอร์ไพรส์คุณแม่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเล็กน้อย
กับการแต่งเพลงอวยพรวันเกิดให้
บอกเลยว่างานนี้ทำเอาแม่หมูโอ๊ยปลื้มอกปลื้มใจค่ะ
ถือเป็นโมเมนต์แสนน่ารักเมื่อนักแสดงหนุ่มกายนพัฒน์
โพสต์คลิปวีดีโอที่เจ้าตัวเล่นกีต้าและร้องเพลง
และแอดชื่อไอจีของคุณแม่คนเก่งหมูพิมพกา
เพื่อมอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบหก ปีให้กับคุณแม่
ซึ่งเจ้าตัวตั้งใจสุดความสามารถเพื่อทำสิ่งนี้ให้ในวันพิเศษ
แม้จะมีเขินบ้างแต่ก็อยากจะทำอะไรที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร
แง้มด้วยรอยยิ้มว่าจะขอทำหน้าที่ลูกที่ดี
เชื่อฟังและดูแลคุณแม่ตลอดไปค่ะ
ปีนี้ก็มีเพลงที่เราเหมือนแต่งค้างไว้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากแต่งให้ให้เสร็จครับผมเรา

ไม่ค่อยแบบกุ้งกิ๊งอะไรกับแม่เท่าไหร่

ใช่ก็ทำงานหนักครับผม
แล้วก็อายุก็เพิ่มขึ้นอีกปีนึงแล้วค่ะ